ไปดูเรื่องของมะละกอบ้างดีกว่า
มะละกอที่นี่ก็แปลกเหมือนกันนะ
บอกอย่างนี้ว่าให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว

แปลกแบบนี้เออก็น่าสนใจนะ
ตามไปเลยค่ะตามชาวบ้านไปที่หมู่ห้าตะบนกลางแดด

พ่อมะละกอต้องบอกอย่างนี้เพราะมีผ้าสามสีสี่สีมาผูกแล้ว
มีไซมาเรียกโชคเรียกลาบแล้วด้วย

คือลักษณะของมะละกอคุณดูสิ
มันมีหง่อนมีงามีเขาอะไรออกมาแปลกอะ

ใช่แต่ชาวบ้านบอกว่าลักษณะลูกมะละกอที่ออกมาคล้ายกับช้างสามเสียน

มีงวงมีงา

เหมือนช้างสามเสียนที่สมุทรประการไหม

คุณชนะว่าเหมือนอะไรอะดิฉันรู้คุณคิดอะไร
ผมเหมือนแบบพี่น้องครับคาราบาลแน่นอน นี่มัน

ถ้ากินมะละกอที่นี่แล้วอย่าลืมเขียนบีบส่งด้วยนะฮะ

ไม่ใช่เบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

แต่ที่นี่แหละมะละกอแปลก
ชาวบ้านบอกเคยให้โชคให้ลาบมาแล้วห้างวดติด
อย่างคุณกระหนกจันทร์บอกว่าตัวเองนี่แหละได้โชคได้ลาบจากมะละกอต้นนี้
ซึ่งสิ่งที่ได้โชคได้ลาบมาก็มาจากข้อมูลต่างภายในบ้าน
อันได้แก่เลขที่บ้าน หรือทะเบียนรถ
บางครั้งก็จะปรากฏร่องรอยต่างบนลูกมะละกอเลย
เขาก็มองแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบค่ะนะคะ
อย่างวันนี้ชาวบ้านเขารู้ข่าวแล้วเขาก็เลยมาค่ะ
ไม่ได้มาขออย่างเดียวมาแก้บนด้วย
เพราะถูกลอตเตอรี่จากการที่ขอโชคกับมะละกอลูกนี้
นำไก่ย่างหนึ่งตัวน้ำแดงหนึ่งขวดมาค่ะ โอ้โหนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม

เอาไก่ย่างมาหนึ่งตัวถวายให้กับมะละกอสักหน่อยส้มตำไหม

เออเอาก็ว่ากันไป
แล้วสุดท้ายนะคะเขาก็จุดทูปเสี่ยงทายค่ะ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดอะเนาะ
จุดทูปเดี๋ยวนี้ทูปเสียงไทยขายดีเหมือนกันเนาะขายดี

ถูก หรือเปล่า ไม่ไม่แน่ ถ้าเป็นภาษาผมเวลา

พื่อนก็ถือว่าแล้วแล้วใจไป เออก็คือเหมือนมันไม่ติดค้างไง ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ ทำแล้วทำดีที่สุดแล้ว ทำถึงที่สุดแล้ว
มันจะเป็นยังไงรู้ไหมมันจะเฉียด แล้วทุกคนจะรู้สึกนี่ไง มันอีกนิดเดียว จริงๆนะ

ส่วนความแปลกของมันก็เกิดขึ้นได้แหละนะคะ